สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ สด สวัสดีครับ เดี๋ยวคุณแม่ เหนื่อย สด
อะไรวะสดแล้วเหรอใหม่ ให้เยอะ โอ้โห วันนี้พี่หนุ่มมาแบบ
เฟี้ยวฟ้าวหล่อเหลาเอาการเหมือนใส่สูตรวันนี้เราไปกันคนละทิศทางนิดนึง

จิตใต้สำนึกที่ดี โอเคอ๋อพรุ่งนี้สายอยู่แล้ว พรุ่งนี้มาสายนะครับพรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้ไปไหนนู่ นวัดอะไรเขาเรียกว่าวัดเลิก
ที่เขาไปแก้ชงนู่นไกล
เลขในยี่สอง อืมไม่ไปทำไมไม่ต้องแก้ชงอีกเหรอ ไม่ใช่ถ่ายรายการไง
เพราะว่าปีหน้าจะตุดจีนพอเปลี่ยนข้ามปีก็ต้องไปแก้ปีชงอะไรอย่างนี้

บางบัวทอง ไม่ถึงมาทัน

ไม่ถ้าจะมาก็มาทันทำไมคิ้วมันดูซีดนะ

ไม่ใช่ยังไม่ได้สักเลยหมดแล้วเนี่ยจะไปสักใหม่แล้วเนี่ย อืมหมดแล้ว เหรอ พี่หนุ่มทำคิ้วไหม อ่าพี่มดทำคิ้วไม่ แต่อยาก

มันขาดอยู่ ตรงเนี้ยคิ้วมันขาด เดี๋ยวนี้ธรรมชาติ โอ้โหแค่นี้ก็แค่นี้ก็อำมหิตแล้วเธอถ้าคิ้วมัน คนแบบมีบากคิ้วขาด

เช่าชู้ใช่ไหมคะ เอาจริง ๆโอ้ถ้าเกิดตรงเนี้ยคิ้ว อุ้ย ไม่ใช่นะ
ไม่เต็มเพราะแบบเขาเจ้าชู้ เหรอเปลี่ยนเรื่องเอาเข้าเรื่องนี้ดีกว่า เรื่องไม่รอดตำรวจเรียกออกมาออกหมายเรียกนะฮะ แก๊ง เรียกใครเหรอเธอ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
มีเหตุโมโหพูดจาไม่เข้าหูนะฮะ คือจากกรณีที่ลูก
ค้าเนี่ยยกพวกมารุมทำร้ายเจ้าหน้าที่ในบริษัทขน
ส่งพัสดุเอกชนแห่งหนึ่งครับอยู่ในพื้นที่ที่เอ่อ
นครชัยศรีนครปฐมนะฮะ โดยไปใช้เก้าอี้เนี่ยนะครับทุ่มไปที่เจ้าหน้าที่หญิง ซึ่งสาเหตุเนี่ยมาจากฝ่ายพนักงานพูดจา
ไม่ดีครับ ก็เลยกลับไปตามพวกมาแล้วก็รุม
ครับตามที่มีการนำเสนอข่าวไปก่อนนี่นี่นี่เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะนี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่ เห็นไหม นี่น่ะน่ะน่ะน่ะน่ะน่ะน่ะเห็นไหมนี่ ถีบนะเห็นไหมล่ะนี่นี่นี่ เอออะทำไมแล้วก็จิกจิกหัวเห็นไหมจิกจิก จิกเห็นไหมจิกหัวเห็นไหมล่ะ เออจะมาดึงเขาเห็นไหม ทำไมอย่างนั้นน่ะ โอ้ โหลุม

ว่ะชี้ว่ะเออเห็นไหมชี้ว่ะเออหนวดดู เห็นไหม เนี่ยนะล่าสุด
ครับพนักงานสอบสวนที่สพนครชัยศรีเปิดเผยนะครับบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยสอบปากคำผู้เสียหายแล้ว แล้วก็ได้ส่งตัวไปตรวจ บาดแผลนะครับ ก็นี่ไง มันมันเกินไป มันเกินไป เนี่ย ทำไมอะ เออดูดูดูดู เนี่ยนะฮะ คือทางผู้ อืม โอ้ ฟาดเลย ดูดิ ดูดิ
เสียหายเนี่ยเขาก็อย่างที่บอกนะครับไปแจ้งความเรียบร้อย ตำรวจเองก็ส่งไปตรวจสอบบาดแผลนะครับ เนี่ยนะฮะโดยจะมีการนำ

ประกอบสำนวนด้วยนะครับแล้วก็จะออกหมายเรียกคู่กรณีมาสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปขณะเดียวกันครับ เฟซบุ๊ก ของสภ.นครชัยศรี ก็ได้เผยแพร่
ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวโดยระบุบอกว่าตามที่ปรากฏในคลิป นะเป็นคลิปเดือด
แก๊งลูกค้ายกผู้ทำร้ายร่างกายพนักงานขนส่งพัสดุแห่งหนึ่งใน

คือเขาบอกว่าทางพนักงานไปพูดจาไม่เข้าหูเขาเขาก็เลยยกพวกมาถล่มซะ มีผู้ชายด้วย อ่าลองดูดิมีผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อสี ผู้หญิงหมดเลยด้วยเนาะ มีผู้ชายไหม

ในข่าวเขาบอกว่าพูดจาไม่เข้าหูใช่ไหม พูดจาไม่เข้าหูพูดจาไม่ไม่สบอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย แล้วไงวะ
คนคนเรามันต้องพูดจากันยังไงวะเนี่ยคุณ นี่ นี่ไงเขาบอกว่า ตามที่สื่อต่างๆปรากฏคลิปเดือดแก๊งลูกค้ายก นี่นี่ต้องคุณต้องอ่านในนู้นรอฟังทั้งสองฝั่งนะผมอ่านไปแล้วนี่ ถึงอย่างไรพาคนมารุมมันก็เกินไปนิดนึงแก้ปัญหาด้วยการใช้กำลัง ฉันฉันมองไม่เห็นเธอมัน
เนี่ยไม่ใช่ทางออกเนี่ยนะขนส่งเอกชนแห่งหนึ่งเหตุเกิดจากฝ่ายผู้ก่อเหตุติดต่อมาส่งของฝ่ายพนักงานเสื้อแดงแต่เกิดพูดจาไม่ถูก
หูเลยกลับไปตามพวกมารุมทำร้ายตามคลิปเลย อันนี้สมควรหรือไม่ทำเกินกว่าเหตุไปเหรอ เออคนเหมือนกัน

ก็คือการปฏิเสธสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็รับประทานอาหารร่วมกันนะคะ
ขอย้ำว่าภายใต้พรบโรคติดต่อของประเทศไทย
การไม่สวมหน้ากากอนามัยในที่สาธารณะนั้น
หรือว่าการรวมกลุ่มทำกิจกรรมร่วมกันถือเป็นความผิดนะคะ
มีโทษปรับสูงสุด สองหมื่น บาท
นอกจากนี้เนี่ยก็มีการรายงานในที่ประชุมค่ะ

จองโรงแรมผ่านทางเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชัน
แล้วก็เป็นการจองเฉพาะห้องพัก
ไม่รวมแพ็คเกจที่มีรถรับส่งสนามบินนะคะ
โดยปกติเวลาเราจองแพ็คเกจเข้ามาตามโรงแรมที่เป็นชาหรือชาพลัสเนี่ย
มันจะต้องรวมหมดเลยทั้งรถรับส่งจากสนามบินไปที่โรงแรม
ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศชี้แจงในที่ประชุม
เขาบอกว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบทั้งหมดทำงานอย่างหนักค่ะ
แล้วก็ขอความร่วมมือไปยังเว็บไซต์
หากนักท่องเที่ยวดำเนินการไม่ครบถ้วน

อกนั้นเนี่ยก็ขอความร่วมมือจากภาคเอกชนโรงแรมต่าง

แล้วรับส่งสนามบินไปถึงที่พักของคุณด้วย

อันนี้ห้ามทำเพราะว่าบางทีเกิดหัวหมอขึ้นมา
บางทีเป็นราคาเฉพาะห้องพัก

ตามข้อกำหนดเลยเวลาเข้ามาถึง
ในประเทศไทยเขาจะไม่ได้ให้ออกไปไหน

คือลงปุ๊บรถต้องรับคุณไปที่โรงแรม

นักท่องเที่ยวออกไปไหนมันไม่มีใครรู้
ต้องระวังนะคะอีกได้แล้วใช่ไหมอะพี่เล่าก่อนพี่เล่าก่อน เอาเอาก่อนเลย
ได้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหนูค่อยเล่าของนายแพทยงให้ฟัง นายแพทยง เอาให้จบเลยให้จบเลย
ท่านก็มีการเผยสาเหตุว่าทำไมไทยถึงไม่นำเข้าวัคซีนที่เป็น
บอกว่าเชื้อเป็นแบบพ่นจมูกเข้ามาในประเทศไทยนะคะ ท่านก็ระบุ
เฟซบุ๊คของท่านท่านบอกว่าเป็นการระบาดของไข้หวัดใหญ่สองพันเก้า
ประเทศไทยก็เตรียมพัฒนาวัคซีนไข้หวัดใหญ่ชนิดเชื้อเป็นเหมือนกัน
เชื้อเนี่ยจะไวต่ออุณหภูมิที่สูง เมื่อพ่นเข้าไปในจมูกค่ะ
จะติดเชื้ออยู่ในโพรงจมูกเท่านั้นไม่สามารถลงไปในปอดได้
เพราะว่าจะทนอุณหภูมิของร่างกายที่สามสิบเจ็ดองศา ในร่างกายไม่ได้นะคะ
เชื้อจะกระตุ้นให้เกิดภูมิต้านทานต่อไข้หวัดใหญ่ได้เป็นอย่างดีเหมือนกับการติดเชื้อในธรรมชาติ
ในปีนั้นเนี่ยประเทศไทยก็ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากประเทศรัสเซียค่ะ
ยังจำได้ดีแล้วก็ไปไม่ถึงไหนค่ะ
เพราะว่าถึงทำขึ้นมาก็ไม่ตอบสนองวัตถุประสงค์ในการป้องกันการป่วยตาย
องค์การเพศรัชกรรมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเชื้อตายทีหลังค่ะ
แล้วก็ใช้อยู่ในปัจจุบันในไทยก็เป็นเชื้อตายทั้งหมดเลย
ทั้งนี้เนี่ยก็มีวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตามฤดูการออกมา
ที่ใช้สำหรับพ่นจมูกในอเมริกาแล้วก็ตะวันตก

ไวรัสนี้ค่ะไม่ทนความร้อน
ไม่สามารถลงปอดได้เนื่องจากว่าเป็นเชื้อเป็น
จึงไม่สามารถให้ผู้ที่มีภูมิต้านทานอ่อนแอ
อย่างเช่นเด็กเล็กที่อายุต่ำกว่าสองปี
หรือว่าผู้สูงอายุที่อายุมากกว่าห้าสิบปีเนี่ยค่ะ
หรือผู้ที่กินยากดภูมิอยู่
ผู้ที่มีโรคเรื้อรังเอ่ยคนท้องเอ่ย
ผู้ที่กินยาแก้อักเสบอย่างพวกแอสไพรินอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าจะได้รับอันตรายเป็นปอดบวมถึงชีวิต
เขาก็เลยไม่ใช้กันทีนี้ในทางปฏิบัตินะคะ
การใช้วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่
เราจะเน้นป้องกันกลุ่มเสี่ยงดังกล่าว

ทีนี้ถ้าวัคซีนใช้ได้เฉพาะคนที่แข็งแรงอะค่ะ
โดยเฉพาะในเด็กวัยรุ่นก็สวนทางกับความเป็นจริง

ในจุดมุ่งหมายการให้วัคซีนไข้หวัดใหญ่ในประเทศไทย
ที่ต้องการลดการป่วยตาย

โดยเฉพาะในคนที่มีภูมิต้านทานต่ำ
เพราะเขาก็กลัวว่าไวรัสนี้จะแพร่กระจาย
ทำให้เป็นข้อห้ามในผู้ที่มีภูมิต้านทานต่ำ
ผู้สูงอายุสตรีตั้งคันผู้ที่ป่วยเรื้อรังเด็กเล็ก
พ่นจมูกใช้ได้เฉพาะบุคคลที่แข็งแรง

เหมือนกับวัคซีนพ่นจมูกไข้หวัดใหญ่
โดยจุดอ่อนของวัคซีนพ่นจมูกของไข้หวัดใหญ่
ก็อย่างที่เหตุผลดังกล่าวบางทีมันทนอุณหภูมิไม่ได้

เพราะมันไม่สามารถสู้ได้กับไวรัส

แต่ในทางเป็นจริงเราก็ไม่รู้ยังไงเพราะว่า
โลกเหรอตัวเอง มีอะไรเข้ามาเราก็ใช้หมดถูกไหม
ถ้าสมมุติว่าเป็นเราอย่างนี้มันง่ายต่อการแบบป้องกัน
เราอยากจะฉีดพ่นจมูกเราก็รู้สึกมีดีกว่าไม่มี
ที่เธอซื้อมาให้ฉันมาพ่นจมูกอะใช่แต่อันนี้มันเป็นพัฒนาเป็นวัคซีนแล้ว

มาถึงไทยเรียบร้อยแล้วตามที่เราแบบพูดกันไปก่อนหน้านี้ว่าเอ๊ะตอนนั้นไฟเซอร์มาแล้ว หนึ่งจุดห้า ล้านโดส

ค่ะเป็นวัคซีนบริจาคค่ะให้รัฐบาลไทยนะคะเพิ่มเติมตามที่เคยประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้ที่บอกว่า สองจุดห้า ล้านถูกไหม
นะเอ๊ะ พี่หนุ่มคะหนูอยากรู้ว่าชื่อด้อมพี่หนุ่มชื่ออะไรคะหรือยังไม่มีชื่อช่วยตั้งชื่อด้อมคืออะไรคือด้อมเหรอ
พี่ไม่ค่อยมีแฟนคลับหรอกครับ ด้อมด้อมเหรอ พี่ก็ตั้งขึ้นมาสัก

อย่างปกติถ้าของเป๊กก็จะเป็นนุษย์อย่างนี้ใช่ไหมพี่ก็ต้องมีชื่อเรียกของพี่หน่อยอย่างเงี้ย
พี่ไม่มีสิพี่ยังไม่มี
พี่เป็นนกก็ได้ไม่เอาเนอะนกไม่เอา

เดี๋ยวกลับมานะครับไปครบทรงชาติก่อนนะครับ
ไฟลายปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ Elegant Series นุ่มหอมยาวนานไร้กลิ่นอับชื้น
เอาละกลับมากับข่าวใส่ไข่
มีคลิปคลิปหนึ่งที่หลายคนคงจะได้เห็นแล้วเนอะ

ช่วงนี้คนเขาฮิตนอนเต็นต์กันนะ

อ้ว อย่างนี้ชอบมาก เอาอีกแล้ว

เขาคงออกกำลังกายเธอบางทีคนมันชอบออกกำลังกายไง

วันนี้เต็นต์เราอย่าลืมว่าขนาดห้องคอนโด
คุณมีเปิดให้พิสูจน์เหรอ
ขนาดห้องคอนโดติดติดติดติดกันอะเสียงยังเข้า

กลายเป็นคลิปที่ได้รับการแชร์กันอย่างมาก

ระบุว่าเอาให้เต็มที่เลยครับเจ๊
ฟังซะหน่อย อ่า อ่าเห็นไหม ล่ะ ไม่แต่มันมีมันบางช่วงอ้าอ้าเหมือนกันเธอ โดน ด่า

ทำไมคุณแม่ถึงคิดว่าเขาทำอะไรกันล่ะเสียงแบบเนี้ย
ห้องส่งนะตัดมานะ ยังไงเคลียร์ เคลียร์กันก่อนอันนี้

โถ่อีหนุ่มข่าวต่อไปอะไรบอกมาสิ
ผมอ่านมาหมดแล้วแต่ของคุณอะ

คือเรื่องของเรื่องถ้ามันลำบากก็นอนอยู่บ้านครับก็มีตำรวจที่มาพักพอดีเนี่ยก็เคลียร์ให้เก็บของแล้วครับนะฮะ
จนคนแบบนี้ในสังคมน่าหนักใจนะครับแล้วก็ที่โพสต์เนี่ยไม่ได้จะดิสเครดิตลาน
ที่นี่บริการดีแต่ดันมาเจอคนแบบนี้อย่างที่บอกว่าคลิปดังกล่าวเนี่ยจะเห็นชายคนหนึ่งเนี่ย
เขากำลังพักผ่อนอยู่ช่วงนี้เขาแบบเน้นแคมปิ้งกลางเต็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
บรรยากาศก็สงบเงียบถูกทำลายด้วยเสียงนี่แหละ นะ
เสียงเขาทะเลาะกัน ตกลงเสียงอะไร เสียงทะเลาะวิวาท
เสียงทะเลาวิวาสนะเสียงโวยวาย
มีเสียงกรี๊ดไง อ่าฟังฟังฟัง
มึงใช่ไหมกูมันไม่ ตี

อีกลัว กำ โอ้โหโอ้โห อะเต็มที่เลยครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นไงไฟเห็นไหมล่ะไฟ
สั่นคุณแม่ ผมไม่ได้สั่น

ไม่ได้กินกัน เขาลื้อเขาพังของ นั่นไง เขาพังของ
แต่นี่น่าจะโมโหแล้วมีแบบกรี๊ดเลย มันก็ออ่างเหมือนกันนะแต่มันคนละโทนเสียง
มันจะโอ้โอ้เป็นอ้าวอ้าวโอ้โอ้
โจรกระดูกแข็งบุกอนาจารย์เด็ก
ไปดูเรื่องของโจรกระดูกแข็งหน่อยนะฮะบุกอนาจารย์เด็กนะครับ
ผู้หญิงก็ไม่เว้นเหมือนกันนะฮะคือไปดูเรื่องนี้หน่อย
ได้แชร์เรื่องราวเตือนภัยบุคคลอันตรายครับโดยมีการระบุนะครับ
บอกว่าเตือนภัยค่ะเมื่อคืนที่บ้านเราเนี่ยกินเลี้ยงกัน
พากันเมาก็เลยไม่ได้ล็อกประตูบ้าน ได้แต่เหน็บประตูเอาไว้
บุคคลนี้เนี่ยเข้ามาที่บ้านของตอนตีห้า มาค้นของในบ้าน
เดินไปดูในห้องแถวเข้ามาเข้ามาหลายบ้านนะแต่ว่าเอ่อเข้าไม่ได้
มีแค่บ้านเราเนี่ยที่เข้าได้ มีบ้านอื่นเนี่ยโดนก็ไปหาลูกสาวเขาด้วยนะ
พ่อเขาไล่ตีมันจนกระทั่งแบบว่าพ่อหัวพ่อเนี่ยหัวแตก
อะไรวะ พ่อเขาไล่ตีมันก็ตีพ่อจนหัวแตก
โอเค นี่วันหลังช่วยหาข่าวเอาเนื้อข่าวที่มันกูอ่านรู้เรื่องเลยนะ
ไม่เป็นไรหนุ่มไม่เป็นไรวันนี้เราเสมอกัน
ไม่เกี่ยว ไอ้ มันจะมาเสมอยังไง ไอ้เนี่ยเนื้อข่าวเนี่ยมึงตัดต่อมาจนกูอ่านไม่รู้เรื่อง ถือว่าเรา เสมอหนุ่ม
ที่ลงตามเพจเลยนี่ฮะ เนี่ยนะฮะ คือก็บอกอย่างนี้เอาเรื่องของเรื่องไง
คือชายคนนี้มันบุกเข้าไปในบ้าน นะเออมันบุกเข้าไปในบ้านเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็พยายามไปเข้าบ้านนู้นเข้านี้ อ่า
จนกระทั่งอยู่ดีเนี่ยเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งนะครับคือแล้วเหมือนกับไปนอนหนุนเขาด้วย อืม
ไปนอนหนุนอยู่ข้างๆอ่าเนี่ยเนี่ยดูผู้ก่อเหตุดูสิมันทำนั่นดูมันเห็นไหม
ด้อมมองด้อมมอง คือ ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยคือพลาดนะที่ไม่ได้ล็อกประตูบ้าน
ไม่ได้ล็อกประตูห้องทำให้อีโรคจิตคนนี้เนี่ยเข้ามาในห้องข้างๆแล้วก็ไปบีบก้นเขาได้ด้วย
ดูจากในกล้องเนี่ยน่าจะหลอนมีดมกาวในมือด้วยตอนนี้แถวหนองไผ่ล้อมแถวบุ่งเดชอุดม
โดนกันเยอะมากเดี๋ยวมันจะมีภาพภาพหนึ่งเดี๋ยวลองดูนะมันทำรูปหัวใจนะ มันให้หัวใจนะอ่า
ลองดูเดี๋ยวลองดู น่ะนี่นี่ดมเห็นไหมนะดมดมเออนี่นี่นี่นี่เดินมาเนี่ยมันดมเห็นไหมนะดมอ่าอ่าอ่า เนี่ยนะ อะ
เสร็จปุ๊บก็ยืนชิวๆอย่างนี้นะ เดี๋ยวดู อืม คือก่อนหน้านี่นี่อะไรมันนั่นน่ะ นี่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคือมันเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง
นี่นี่นี่คุณพระดำดู อืม เห็นไหม เออมันยืนทำอะไรมันเออหันซ้ายหันขวาว่ะ นี่ไง
ให้ยังไม่เดี๋ยวมันจะให้อย่างนี้มันจะให้เป็นรูปอย่างนี้เลย นี่เห็นไหมล่ะเออมันให้รูปหัวใจเห็นไหมล่ะ นี่นี่
ไม่รู้มัน มันให้กับ ตู้อะไร ตรงนั้นน่ะ มันให้ใครความ รักให้กับใครเธอ แล้วที่สำคัญนะคือมันเข้าไปในห้องนึงเนี่ยนะ
ไปเจอลูกสาวเขาอายุแค่สิบขวบนะครับแล้วไอ้โรคจิตคนนี้นะครับคือมันเข้ามาในบ้านพี่คนนั้น
แล้วเหมือนแบบเอามือเนี่ยไปไปไปแตะของสงวนของลูกสาวเขาด้วย แล้วก็ไปปิดปากข่มขู่ ถู
บอกไม่ให้เด็กในตะโกนฮะเด็กเนี่ยขัดขืนพยายามร้องเรียกพ่อให้ช่วย
แต่ว่าโจรเนี่ยมันเล่นยาหนักมันใช้อะไรตีไปก็ไม่รู้สึก คือกระดูกโจรเนี่ยมันแข็งมากนะฮะ
ใช้พระพุทธรูปองค์ใหญ่ตีไปยังเอาโจรไม่อยู่เลย เออถีบให้มันตกบันไดตั้งหลายครั้งก็ไม่ยอมล้ม โอ้
ตอนนี้พี่เขาเอาลูกไปไว้ที่อื่นแล้วนะครับมันทำบ้านพี่คนนี้เสร็จแล้ว
มันก็ปีนมาฝั่งบ้านของผู้หญิงคนนี้แหละพอมันเข้าไปในบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ย
ก็ไปอีกซอยหนึ่งตอนนี้เนี่ยไอ้โจรชั่วคนนี้ยังลอยนวลอยู่
ระวังตัวกันด้วยนะฮะบุคคลนี้อันตรายมากบ้านไหนมีเด็กผู้หญิงก็ระวังด้วย
ล่าสุดนะครับทางตำรวจเองเนี่ยซึ่งเป็นภูมิกับการอยู่ที่สพเมือง
นครราชศรีมานะครับพันตำรวจเอกกรกฎ นะฮะท่านก็บอกว่าขณะนี้ได้มีการสั่งการ
ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปเร่งติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายอย่างเร่งด่วนแล้ว
เบื้องต้นคาดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะอาศัยอยู่ไม่ไกลจากที่ก่อเหตุ
เนื่องจากมีคนพบเห็นชายต้องสงสัยลักษณะใกล้เคียงกับคนร้ายนะฮะ
เดินวนเวียนอยู่ในระแวกชุมชนมั่นใจว่าจะติดตามจับกลุ่มคนร้ายได้
เดี๋ยวนี้มีคนร้ายรูปแบบแบบนี้เยอะมากเลยหลายหลายกรณีด้วยอะ
เด็กอะทุกวันนี้ที่มันข่มขืนอะ บางทีแบบเจ็ดแปดขวบสิบขวบ
อันนี้ก็สิบขวบเห็นป่ะคือคนเรามันจะอะไรกันนักหนาวะ
แต่พอดมกาวมันไม่เจ็บเลยเหรอคุณแม่โดนพระตีไม่เป็นไรเลยนะ
อย่างเงี้ยมันมึนแต่เอาจริงจริงคือฟังแล้วเศร้าว่าเด็กเจ็ดขวบสิบขวบ
ยังสมัยเราเด็กสมัยเราอะเรารู้สึกว่าพวกเขาเขาเด็กมากอะ
แต่ไม่แต่เราบอกว่าเดี๋ยวนี้น่ากลัวบางทีมีบางกรณีที่เป็นแบบอย่างนี้
ผู้ก่อเหตุทำลักษณะอย่างนี้บางทีเดินไปตามถนน
แล้วไปเล่นแบบว่าทุบรถเขาอย่างเงี้ยพอเขาลงมาเสร็จก็แบบไปจับเนื้อจับตัวจับก้นเขา
บางคนนั่งอยู่บนรถสองแถวอย่างนี้ขึ้นไปประกบ

ไปบีบก้นเขาเด็กก็กลัวก็หนีไปตามไปอีก
แต่งตัวมารับความหนาวหน่อยไหมคะพี่มดได้อยู่นะ
ร้อนมาก กลางวันร้อน ยังไม่ถึง ร้อนร้อนร้อนสี่องศาสี่องศา สี่องศาค่ะผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าเกิด
เหมือยขาบหรือว่าน้ำค้างแข็งบนยอดดอยอินถนน
เมื่อเช้านี้ แล้วก็ที่กิวแม่ปานอุณหภูมิต่ำสุดวัดได้สี่องศาเช่นกันค่ะ
โดยเหมือยขาบนั้นเกิดขึ้นริมข้างทางบริเวณกิโลเมตรที่สี่สิบห้าก่อนถึงยอดดอยเนี่ยนะคะ
แล้วก็ที่บริเวณลานจอดรถแล้วก็สนามหน้าหน่วยพิทักษ์ยอดดอย
นักท่องเที่ยวพากันไปถ่ายภาพอย่างคึกคักค่ะ
เรื่องต้นจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นคาดว่ามีโอกาสสูงที่จะเกิดเหมือยขาบต่อเนื่องไปอีกหลายวัน
วันนี้เป็นวันที่สองแล้วที่เกิดแบบนี้นะคะ
ทีนี้มาดูอุณหภูมิกันบ้างว่าถ้าเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยหลังจากนี้จะเป็นยังไง
ภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออกจะเป็นยังไงนะคะ
กรมอุตุนิยมวิทยาเขาก็มีการรายงานบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่
แผ่ปกคลุมประเทศจีนตอนใต้แล้ว
คาดว่าจะลงมาปกคลุมประเทศไทยนะไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เขาบอกว่าจะทำให้บริเวณดังกล่าวเนี่ยมีฝนบางแห่งก่อน
แล้วหลังจากนั้นนะคะอุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส
แล้วก็มีอากาศเย็นถึงหนาวเลยนะคะ
ส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศา
รอดูกันว่าจะเป็นยังไงเผื่อเราจะได้ใส่เสื้อแบบ เย็นๆหน่อยอย่างเงี้ย สองสี่ องศาแจ็คเก็ตบางๆได้ยังแม่ ไม่ต้องเช็คไม่ต้องเช็คร้อนจะตายเธอ ไม่ร้อนก็เขาบอกว่าปีนี้ทำให้เห็นเนี่ยภาวะโลกร้อนเกิดขึ้นกับเราแบบจริงๆ
จังแล้วอะ จะปลายพฤศจิกาแล้วยังไม่มีความเย็นมาถึงเรากันเลย
แต่เราไม่น่าจะได้ตื่นเต้นนะบางปีมันก็ร้อนทั้งปีก็มีนะ
ใช่ไหมล่ะแต่มันจะมีช่วงแก๊ปนิดนึง
สองวันสามวันเออนิดนึงมันจะมีเย็นมีหนาวสักนิดนึงอะ
บางทีมันมี ให้รู้สึกว่าเออมันให้ให้เป็นไปตามฤดูกาล
ให้รู้สึกว่ามันมีฤดูการสักนิดนึงอะไรอย่างนี้ก็จะมีสองวันสามวันแล้วก็หายไป

นะเขาก็รณรงค์กันทั่วโลกตอนนี้ต้องช่วยกัน

ถูกต้องป่ะเธอก็จะตัดไม้ทำลายป่า

ตัดไม้ทำลายป่าอย่านะเดี๋ยวย้อนเข้านะผมบอก ย้อนก็ย้อนไปไม่เกี่ยวแล้วค่ะ

สังเกตพี่หนุ่มช่วงนี้ตั้งแต่มีหวานใจคนใหม่
คนเก่านู่นอยู่นั่งอยู่ปลายโต๊ะบุญ

ศไงก็ปลดมันแล้วไงก็ไม่อีแจ๊คก็ไม่ได้เป็นพิธีกรแล้วไงเธอ

แล้วทำไมน้องมันน้องมันเปิดแค่นี้ไม่ได้เหรอ
เป็นผู้มีอิทธิพลมากเลยต้องไปให้มันไม่ทำงานเหรอ

บางทีฉันก็อาจจะได้สะเก็ดความสิ่งที่ฉันเป็นอยู่

แค่น้องมันเอารูปผู้ชายมาเปิดบอก
ไปขู่มันเห็นไหม เนี่ย น่ากลัวเนอะ

เปลี่ยนปุ๊บพิธีกรใหม่ปั๊บเลยไม่ต้องห่วง

น้องจะไม่เอารูปอะไรลงค่ะพี่ไม่ต้องเป็นห่วง
ไม่อุบาทไง มันจะส่งต่อมันแจ็ค
มันส่งต่อไงเมใครใครก็

เราแก่แล้วเธอมันเหมือนแบบว่าโอ้โหตันหากลับยังไงก็ไม่รู้

ก็ไม่เคยเปิดทุกไม่เคยเปิดอยู่แล้ว ยิ่งอยากรู้เยอะไงอืม

ขอเบรกสักพักได้ไหมฮะท่านพิธีกรผู้ทรงเกียรติ

เดี๋ยวพักก่อนพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่น

ไปดูเรื่องนี้กันค่ะไปล่ารถกระบะ
โยนลูกหมาลงมาจากรถปรากฏว่าถูกทับตายไปหนึ่งรอดมาหนึ่ง

เขามีการโพสต์คลิปจากกล้องหน้ารถนะคะ
ระบุข้อความบอกว่าโยนน้องลงบนถนนให้รถทับทำไม

ขอให้กรรมตามทันในเร็ววันกำแพงแสน

เนี่ยค่ะแล้วโยนลูกหมาลงมาจากรถทีละตัว
คือกล้องหน้ารถคันนี้ค่ะเจ้าของรถคันนี้เขาช่วยเอาไว้ได้หนึ่งตัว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

บะโยนลูกสุนัขลงมาหนึ่งตัวทำให้รถคันที่ตามมาเนี่ยทับเสียชีวิตอันนี้เขาบอกเลยตนก็เลยแซงรถ
มาอีกตัวนึงค่ะ ตัวเองก็เลยจอดรถคล่อมลูกสุนัขเอาไว้ทันที หลังเกิดเหตุค่ะ ก็มีการนำคลิปจากกล้องหน้ารถไปโพสต์ในกลุ่มข่าวสารกำแพงแสน ซึ่งก็มี
เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายเนี่ยแหละค่ะพร้อมกับแชร์คลิปออกไปเป็นจำนวนมากก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กำแพงแสนจะติดต่อมาสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ขอคลิปจากกล้องหน้ารถ
เพื่อไปไล่กล้องวงจรปิดเลยค่ะ
ว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยทะเบียนอะไร

แล้วก็เห็นแล้วรับไม่ได้จริงค่ะ

อยากจะให้ตามตัวผู้ที่โยนลูกหมาออกมา
อยากเห็นแล้วก็อยากถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้

ไม่แบบอยากนั่งอยู่ข้างแล้วถีบมันลงมาบ้างอะ
หมาตัวเล็กขนาดฉันเป็นคนที่ไม่ได้รักสัตว์นะ

ใช่เนี่ยพอเข้าทาง ดูดิก็จะดูโยนมาอย่างเงี้ย

โอ้โหใจพี่นี่มันเยี่ยมมากเลย
เออ แหม ใครเป็นญาติจริงๆมันน่าจะ ตามได้นะ คน นี้เขาแบบจอดรถ เลยอะ จริงเพราะไม่มีทะเบียนอยู่ไง เห็นเลย
ไม่ขนาดน้องเมื่อกี้เขายังกล้าเสี่ยงที่จะหยุดรถเพื่อ
เขาพูดเลยเมื่อกี้เขาบอกว่าเขายอมจอดรถรถจะชนตูดก็ชน
ไม่ใช่แบบเป็นแฟนกันแล้วทะเลาะกันแล้วอุ้มหมาอยู่โกรธก็เลยโยนหมาลงหรืออะไรอย่างนี้ป่

ก็นี่ไงก็คือแบบอะไรอะมันคือคือจะฆ่าหมาจะมาโยนลงกลางถนนอย่างนี้เหมือนมันก็คงไม่ใช่อะ
เหมือนประชดกันอย่างเงี้ เหมือนประชดกันทะเลาะกันแล้วโยนลงมาหรือเปล่า
เพราะเหตุผลมันน่าจะมันไม่เห็นมีอะไรที่คนเราอุ้มหมาอยู่สองตัวแล้วจะโยนลงมากลางถนน
ถ้าเกิดมันต้องการเจตนาจะฆ่าหมามันเอาไปฆ่าที่อื่นก็ได้ไง
แต่การโยนลงถนนเนี่ยมันต้องมีเหตุอะไรในรถอืมมันถึงได้โยนลงมา
แบบฉับพลันแล้วก็แบบ เออแบบไม่พอใจทะเลาะกันอ๋อหมานี่มึงซื้อกูกูโยนทิ้งเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
แต่สองตัวนะเธอ อ๋อคนละตัว ก็สองตัวไง ให้มีสามมันก็โยนสาม
ไม่ใช่ว่าหมาลูกน้อยลูกหมาของมันเริ่มเอามาปล่อยหรือเปล่า
ไม่ใช่ปล่อยแบบนี้การปล่อย ถ้าปล่อยมันก็ต้องไปปล่อยที่อื่น มันโยนลงมากลางถนนนี่ไม่ได้
คือแบบโอ้โหต้องตามน้องเจอพี่ตามเลยแล้วก็เอามานั่งคุยหน่อย
น้องก็อยากรู้เหตุผลว่าทำเพื่ออะไรเนี่ย อืมหรือจะมาอ้างว่ามีเด็กในรถแล้วเด็กก็จับโยนลงมา
หรืออะไรหรือเปล่าหรือไงมัน เออมันไม่ มันก็ไม่มาสองครั้งไง เด็กสองอย่างน้อยถ้าสมมติโอเคละตัวแรก
ถ้าสมมุติจะอ้างอย่างนั้นได้เด็กโยนลงมาแต่ตัวที่สองมันหมายความว่าอะไรอะ
ก็นี่ไงผมว่ามันน่าจะมีเหตุทะเลาะอะไรกันในรถเนี่ยแล้วเหมือนกับเป็นแฟนกันแล้วก็แบบอะไรหรือเปล่า
มันหาเหตุผลไม่ได้อยู่ดีจับลูกหมาโยนลงมา อืม คือชั่วอย่างนี้ดีกว่า ใช่ ใจร้ายเกิน อืม สงสารเนาะดิ
แน่นอนครับว่าหลายๆคนก็พยายามมองว่าใครที่จะมาเป็นกุนซือคนต่อไป ก็มีข่าวออกมาบอกว่าโร
นันโดเนี่ยเขาอยากได้ ผู้จัดการทีมคนหนึ่งที่เป็นผู้จัดการทีมที่
เคยพาบาเซโรน่าประสบความสำเร็จนะครับ
คือหลุยเอลิเก้ อ่าเขาก็อยากให้คนนี้มาคุมแมนยูนะครับ อืม
แต่ว่าล่าสุดหลุยลิเก้เขาก็บอกเลยบอกว่า เขายังไม่เคยได้ยินเรื่องพวกนี้
แต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือเขาเองกำลังทำงานอยู่กับทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
แล้วก็มีนักเตะประมาณเป็นพันพันคนอะที่อยู่ในประเทศของเขาคือเขาเป็น
เป็นเป็นเจ้านายใหญ่ของทีมชาติสเปนอยู่ นักเตะเป็นพันเลยเหรอ
ก็ก็เขาว่าอย่างนั้นคือนักเตะทีมชาติคือคือมันทีมชาติสเปนก็มีนักเตะเยอะแยะมากมายไง
เปลี่ยนไปเรื่อย คือเขาจะเอาคนไหนเข้ามาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเขาบริหารเป็นเป็นเป็นเป็น เป็นเมเนเจอร์อยู่เป็นผู้จัดการทีมอยู่
อาทิตย์หน้ามีมีเตะไหมคะพี่ อาทิตย์หน้าอาทิตย์เนี้ยแมนยูมีเตะไหม อะไรนะ
มีเดี๋ยวก็มีเนี่ยเดี๋ยววันวัน รู้สึกวันพุธพฤหัสเนี่ยนัดหนึ่งนี่
อย่างนี้เหรอพี่ไปเลยถูกไหม ก็ต้องไปเลยก็ต้องไปเลยนั่นแหละ
ก็จ่ายค่าไม่ครบสัญญา แต่ทีนี้มันน่ากังวลใจตรงที่ว่า คือ

แล้วก็พวกโค้ชก็ยังอยู่สตาฟโค้ชก็ยังอยู่เหมือนเดิมไง

ก็ไม่รู้ว่าจะใช้วิธีเล่นแบบไหน
เหมือนกับโซชาคนเก่าวางหรือเปล่าก็ไม่รู้
เพราะมันยังไม่ได้มีการแบบเปลี่ยนแบบชัดเจน
สมมุติสมมุติถ้าพี่นั่งอยู่ตรงนั้นได้เสนอได้ โอ้โห มันตอบไม่ได้
มีชื่อมาอยู่สามสี่คนเนาะที่เขาเสนอ
ดู แฟนคุณเป็นแฟนแมนยูไหม

แต่หนูก็จะได้รู้เรื่องไปด้วยเพราะว่าไม่ไม่ไม่ไม่ไม่เขาไม่ได้เชียร์ลิเวอร์พูลแล้วเขาก็ไม่ได้เชียร์อะไรแต่เขาดูแบบสนุก น้องก็รู้เรื่อง บอกต่อหน้าพี่หนุ่มเปล่าว่า
เพราะว่าวันนั้นมันเป็นแบบ Talk of the Town ที่คนพูดกันมากมาย
บางคนคืนนั้นเขาแข่งกันไปนอนกันไม่หลับทั้งคืน

เชื่อบอกว่าพี่อะนะถึงขั้นที่แบบ

อ่าแมนยูอะจะตามแบบไอ้
จะตามหลังเริ่มกดทิ้งเริ่มไม่ตาม
เริ่มแบบไม่อยากรับรู้เรื่องไม่อะไรอย่างนี้

ไม่ดูดูทำไมรู้อยู่แล้ว

แม่ง

เพราะว่ามันจะได้เป็นแบบตัวตัดขาดแบบชัดเจน
เพราะว่าก่อนหน้านี้นัดก่อนดันชนะไง

พอมานัดนี้แพ้เลยจะได้แบบไปอย่างรวดเร็ว

อันนี้ก็คือเตะไล่โค้ชอย่างเงี้ยเหรอ?

เพราะโรนันโดก็วิ่งแบบกระหือกระหอบเต็มที่เลยอะ
จริงอืมนั่นอะอันนี้ชัดเจนดีแล้วไอ้โดมยังไง
ฮะ

หนุ่มอยากคุยกับพี่อุ๋ยไหมล่ะ
สิ อุ๋ยคำ อะไรต่อ

คนในระหว่างที่เธอพูดถึงนักบอลอะไรกันอยู่เนี่ยคนยังพูดถึงเรื่องหมากันอยู่เลยอะ

ดูดิไลน์เข้ามาจิตใจอมหิตผิดมนุษย์มนา

คนดูคนรักหมานี่ต้องร้องไห้อะไรอย่างนี้

เป็นเทรนด์ฮิตกำลังมาแรงมากฟันกระรอก
สมัยก่อนตอนช่วงเราเด็กถ้าใครมีแบบฟันเขี้ยวฟัน กระรอก จะดู น่ารัก กระรอกก็มีเขี้ยวไม่ใช่เหรอสมัยเราเด็กๆคิดเขี้ยว
น่าจะน่ารักอะไรอย่างเงี้ย เพราะเมื่อก่อนจะมีแบบนิยมไปช่วงหนึ่งสมมติเราเป็นช่วงจะไปไปนิยมทำ เป็นเขี้ยว ไปเหลาใช่ไหม
สองข้างอะไรอย่างเงี้ยมันกำลังเป็นเทรนด์ฮะในโลกโซเชียลเลยสำหรับฟันกระรอกหรือฟันกระต่ายดูสินี่อย่างงี้ แต่ นี่มันเยอะไปไหมเมย์ เมย์อันนี้มันเยอะไป โอ้โหแต่กระรอกขนาด นี้เลยเหรอตอนแรกนึกว่านิดเดียวโอ้โห ตกใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัด นี่ใครอะ มันมันเป็นแฟชั่นใหม่ เธอ โดย วิดีโอ แรกจะเกี่ยวกับฟัน กระรอก ที่ได้รับการต่าง ชาติ ค่ะ ใช่ตอน นี้กำลังฮิตเลยอ๋อที่ว่าต่อฟันยาวๆใช่ไหม
วงการแฟชั่นที่นางแบบเนี่ยเขาลองเทรนด์ฟันกระรอกนะเพื่อ
พิสูจน์ว่าผู้หญิงก็สามารถสวยได้แม้มีฟันใหญ่
ก็เหมือนเช่นต่อหน้านี้เขาจะมีเรื่องแคมเปญเรื่องเกี่ยวกับรูปร่าง
ใช่ไหมล่ะนะฮะสำหรับใครกำลังกังวลเรื่องรูปร่างแล้วก็หน้าตาเนี่ยแหละ
อันนี้คืออีกหนึ่งแคมเปญหลังจากที่คลิปวิดีโอเนี่ยถูกแชร์ออกไปฮะ
ติดเล็บปลอมที่ฟันว่ะ เล็บปลอม มันเล็บปลอมเหรอ ไม่รู้แต่มันไม่ใช่ฟันจริง
ฟุ้งฟิ้งสามารถแต่งเติมได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นฟันกระต่ายฟันกระรอก มันก็ แล้วคนก็ชอบกันไหม

ไม่ได้พี่มันงับแล้วมันติดริมฝีปากอยู่อย่างนี้
ติดฟันนั่นน่ะ New Trend เห็นไหม คือ คือถ้าทำแล้ว แบบว่าเป็นแฟชั่นถ่ายแบบเก๋ๆเฉยๆอันนี้เข้าใจ
แต่ถ้ามันใช้ในชีวิตจริงมันคงยากมันกินข้าวไม่ได้อะ ขนาดอุดฟันยัง สู้ตาย จะงับยังไงเนาะชั่วคราวโอเคนะเป็นเทรนด์แบบเก๋ๆเฉยๆแต่มันก็ต้องเช็ค ถ่ายลงหนังสือแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ

มันก็ ผมว่ามันไม่ใช่หรอก มันจะไปยังไงวะมันจะใช่เหรอ
ถ้าไปทำแบบไม่ใช่อย่างที่พี่พูดเมื่อกี้
ไปเอาเล็บปลอมมาติดมันก็อันตรายนะพี่
กาวเกออะไรมันอยู่ในป่าคนอย่างนี้มันก็ไม่ได้ไหม

เหมือนคล้ายกับเหมือนที่เขาแปะฟันได้
เหมือนพวกนางงนางงามเดินสายประกวดไงแม่
แต่อันนี้มัน ยาว ปู่เจ้า สมิงพรายไงที่เขาแบบแปะเข้าไปน่ะ
ที่เขาประกวดนางงามอะที่แบบฟัน กลอง
เป็นนางยุ้งนางยักษ์อะไรอย่างนี้เหรอ?
ไม่แต่หมายความว่ามันก็พงแปะได้เหมือนแบบทำเหมือน

เป็นแคมเปญเว้ยแคมเปญที่แบบว่าเสมอภาคเห็นไหม
อย่างทุกคนตอนนี้แบรนดเนียมทุกคนเอาคนที่มีอายุเยอะเยอะ

หรือแบบว่าคนอ้วนแม้กระทั่งอะไรนางงาม

แอนชิลี แอนชิลีนางก็บอกว่านางไม่ลดนะตัว
ให้นางตัวบาง นางบอกว่านางคือคนแข็งแรง
ไม่แต่อย่างนั้นเข้าใจได้อย่างนั้นเข้าใจได้
แต่อันนี้มันคงเป็นแคมเปญสำหรับคนฟันใหญ่หรือเปล่าไม่รู้ว่า
ใช่หรอกเมื่อกี้เขาเป็นนางแบบเขามาติดนะ

ต่อนั่นน่ะ เขาบอกว่าบางทีก็สามารถเติมความฟุ้งฟริ้งไปติดเพชรติดอะไรได้ด้วยมันเป็นแฟชั่น เป็นแฟชั่น หรือเรา
ไม่ชินแล้วเราไม่คุ้น เหมือนถ้าเออแต่เข้าใจถ้าเหมือนต่อเล็บเข้าใจนะคะ
น่ารักอย่างเงี้ยเหมือนมีฟันกระต่ายฟันกระลอกอย่างเงี้ย กลัวไปยืนข้างๆแล้วมันหลุดมาสับนิ้ว
เท้าขาด คือถ้าแบบเป็นเป็นฟันกระต่ายแบบที่เป็นธรรมชาติปกติก็น่ารักดีนะเวลา
กินข้าวลำบากนะผมว่าต้องใช้หลอดดูดอะ

โอเคไปพักสักครู่นึงค่ะ
รุงผิว นี่ก็มีแฮชแท็กใหม่วันนี้

โสดลูกหนึ่งเนี่ยมาแรงเลยนะฮะ

ก็นี่ไง ตำรวจจริง ตำรวจใช่ไหม

ตำรวจที่ไม่คือเนี่ยคนนี้เหรอ

เขาก็น่าจะใช่แหละแม่เพราะว่าก็เคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งตอนรายการเช้า

ช่วงวันลอยกระทงที่ผ่านมาจริงเขามีเหมือนลงสตอรี่สั้น
นึง แล้วภาพก็ถูกลบกันไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวคุณนายเองเนี่ย
ผู้ชายคนนี้ค่ะคุณตำรวจเขาก็เลยมีการแบบ
เอามาลงบอกว่าไปตามง้อจะให้ง้ออีกกี่ครั้งเขาก็จะง้อ
เป็นร้อยครั้งเขาก็จะง้ออย่างเงี้ยไม่รู้ยังไงกันเนี่ย
แล้วก็มีภาพออกมาต่อ ซึ่งแต่วันนี้ในโซเชียลเขาแบบว่าคือฮามากนะฮะ
เมื่อนายนพัฒน์น้องชายกัจจังเนี่ยเขาประกาศเดินหน้าจีบคุณแม่แพทย์นับประพา
ทั้งโพสต์ทั้งมอบดอกไม้ช่อใหญ่ไปหาที่บ้าน
ล่าสุดเนี่ยสาวแพทย์ก็ได้โพสต์ภาพด้วยตัวเองระบุว่ายิ้มหวาน
อยากทำให้ใครใจบ้างบ้างจังและแฮชแท็กโสดลูกหนึ่ง
ขนาดนิวเคลียร์นิวเคลียร์นี่ก็ตอนนี้ก็โสดลูกหนึ่งถูกต้องไหม

ตำรวจแห่อะไรกันเออเออคุณตำรวจ

แต่เขาเป็นอะไรเป็นน้องชายของกัจจังไงกัจจังที่เมื่อก่อน
นกับโดมใช่ไหม น้องชายกัดอ๋อน้องกัจจังจิ จำได้จำได้ตอนนี้เขาเป็นยูทูบเบอร์นะเขารีวิวอาหารเขาชอบ กัจจังเธอจำได้ใช่ไหม นี่ไงนี่ไง นี่คนนี้
เรื่องนี้ก็เรียกว่าเป็นโอ้โหตอนนี้เป็นข่าวที่เป็นกระแสดังนะฮะเรื่องของคุณต้อมยุทธเลิศนะฮะ
ก็ไปมีประเด็นนะครับไปตบหน้าแล้วก็กระโดดถีบคุณไอซ์รัชนกนะฮะ
ระบุบอกว่าถูกต้องยึดเลิศ
ผู้กำกับชื่อดังเนี่ยตบหน้าแล้วก็ถีบท้องหลังนัดเคลียร์ใจถึงปัญหาที่มีปัญหาเรื่องของม็อบการเมือง
ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยทางฝั่งคุณไอซ์เองเนี่ยได้มีการถาม
บอกว่าที่ไปพูดถึงเรื่องของ เงินบริจาคของม็อบ
ถูกไหมอ่าก็เลยเป็นประเด็นเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
เพราะว่าทางฝั่งของคุณต้อมเนี่ยเขาออกมาพูด
คุณไอซ์ก็เลยถามประมาณว่าได้ขอโทษกับเรื่องนี้ไปหรือยัง
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นประเด็นเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ล่าสุดนะฮะพันตรวจเอกต่อศักดิ์ปานกลิ่นพุทธนะฮะผู้กำกับสนปากคลองศาล
ก็เปิดเผยถึงเรื่องนี้นะครับบอกว่าหลังเกิดเหตุนะครับ
น้องไอซ์เนี่ยก็ได้เดินทางมาแจ้งความกับทางร้อยเวรสอบสวนแล้วนะฮะ
ก่อนจะส่งตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตากสิน
เพื่อนำผลการตรวจเนี่ยมาประกอบสำนวนการสอบสวนด้วย
หลังจากนี้นะครับจะมีการนัดน้องไอซ์เนี่ยนะฮะมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง

สำหรับคุณต้อมยุทธเลิศยุทธเลิศเนี่ยนะฮะตำรวจเองเนี่ยจะออกหมายเรียก
ให้มารับทราบข้อกล่าวหาฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่น
และหากออกไปแล้วสองครั้งไม่มาจะออกหมายจับนะครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยคุณต้อมยุทธเลิศนะฮะก็บอกว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นการทะเลาะเบาะแว้งของคนที่ไม่ลงรอยกัน
ซึ่งตอนเกิดเหตุตัวเองไม่ได้ทำร้ายกันไม่ได้ทำร้ายกันแค่สองคนนะ
ส่วนที่คู่กรณีออกมาโพสต์เล่าเรื่องราวแบบนั้นไม่ใช่ความจริงทั้งหมด
หากตำรวจจะส่งหมายเรียกมาตนก็พร้อมจะเดินทางไปพบ
ยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นการทะเลาะวิวาท
ไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายตามที่กล่าวอ้าง

วันนี้ก็เลยเป็นประเด็นกันเยอะพอสมควร
ก็เป็นประเด็นเยอะอะก็โอ้โหติดแฮชแท็กเลยนะ

ไปดูนักแสดงสาวอารมณ์ดีคนนี้ค่ะ
ล่าสุดเขาก็มีการแบบว่าเปิดเผยเรื่องราวในวงการบันเทิงที่ผ่านมา
เพราะเขาบอกจริงว่าตัวเขาเองอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยสิบกว่าปีแล้วนะคะ
ไม่เคยแบบว่ามีคนแบบว่าตามแล้วก็เป็นกระแสมากถึงขนาดนี้เพราะว่า
ไปเล่นกับเจ้ากระบองเพชรเนี่ยสีเขียวเนี่ยค่ะ
กลายเป็นว่าคนนี้เนี่ยโด่งดังกันเลยทีเดียว

ละครที่ถ่ายดองเอาไว้ห้าหกปีอะ
ปีก็เลยบอกว่าได้ออนแอร์มาช่วงนี้พอดีนะคะ
เขาบอกว่ามันลำบากถึงขั้นว่าต้องต้มข้าวกิน

ซึ่งเป็นช่วงชีวิตที่ไม่อยากกลับมาเป็นแบบนี้อีก

เขามีแบบกระซิบออกมาเบานิดนึง

เขาบอกว่าเขาเคยหลงรักนักแสดงคนหนึ่งที่เล่นด้วยกัน

ทีนี้เนี่ยน้องก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ย

เพราะว่าในสามแซ่บเขาไม่ได้พูดชื่ออยู่แล้วถูกไหมล่ะ

ถ้ารู้สึกดีเราก็จะได้ไปกันต่อถูกไหมคะ
ถ้าไม่รู้สึกเราจะได้ถอยเลย

เขาบอกว่าเขาคิดกับเราแค่พี่น้อง

นี่ถ้ามีคนบอกพี่คิดเป็นพี่น้อง

มากฉันเจออย่างนี้มาทั้งชีวิตเธอ

แล้วคุณแม่ก็ยังคุยกับผู้ชายบอกว่าอะไรนะ

ไม่ยอมให้มาที่บ้านแล้วก็ตัวเองก็ร้องไห้

แล้วโดยปกติถ้าสมมุติว่าเวลาคุยกับใครสักคน

เรายังไงกันเรายังไงกันจ๊ะ

คือตั้งสเต็ปบ้าผู้ชายบ้าให้สุดไปเลยนะ
จนถึงอายุสามสิบห้าเว้ย สามสิบเจ็ดสามสิบแปดฉันจะไม่มีวันที่แบบไปวิ่งตาม เงินเท่านั้น เงินมาการแสดงไปจริง แล้วยังไง มันนี่เท่านั้นใช่ไหม
ฉันคิดอย่างนั้นจริงจนถึงวันที่สี่สิบสองจะสี่สิบสาม สี่สิบสามแล้วด้วยอะก็ไม่มีอีกแล้ว

พ่อแจ้งเกิดช้าใช่ไหม
เหมือนลบเลขลงตลอดอะ

เอ๊ะ แล้วชวนฉันไปกินข้าวต้มตอนกลางคืนทำไม

ใช่คือเรื่องของเรื่องเวลาแบบทำงานอยู่ด้วยกัน
พอทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ยผู้ชายก็จะชวนนาง
กินข้าวไหมบางทีนางอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ย
ผู้ชายก็แบบโทรไปหานางบอกออกมากินข้าวต้มกันไหมอะไรอย่างนี้
นางก็ไปเออไปไหนก็ไปเออแบบก็มีการพูดคุย
แบบเป็นห่วงเป็นใยเออหนาวไหมห่มผ้าหรือยังไง

ในฝันด้วย จนนางรู้สึกว่าผู้ชายเนี่ย น่าจะมีใจกับนาง คือมันเกินแล้วมันมันเกินความเป็นพี่เป็นน้องไปแล้ว
คือเหมือนว่าไอ้ความรู้สึกที่มันพูดคุยกันอะ นางก็เลยถามผู้ชาย ว่าถามจริงๆเถอะ อืม
น้องถามว่าอย่างนั้นได้เหรอพี่หนุ่มบอกอย่างนี้
แต่นางเป็นคนที่ชอบถามผู้ชายอย่างนี้ตรงนางบอกเสียเวลาเวลา

สมมุตินางชอบผู้ชายนางบอกอุ๊ยเดินบุกไปเลย
น้องก็เลยบอกว่าเอียงว่ะเขาพูดกับหนูอย่างนี้เอียงว่ะ
ทำไมชวนเราไปไหนมาไหนแล้วสุดท้ายตอบเราแบบนี้
แล้วพี่ไปถามเขาด้วยไหมว่าแล้วทุกวันนี้ยังจะไปเฉียวเจอพระเอกคนนั้น

แต่ก็มีความอีหลักอีเหลือน้องบอก
อีหยังกว่ากับอีหลักอีเหลือ ตลกนะ

นางก็แบบนางก็คงจะเขินอะนางรู้สึกว่าเออมันเฮ้ยมันเสีย

แต่หนูเคยแอบถามเขานะถามว่าแล้วถ้าตอนนี้เขากลับมามาเอาไหม

เรื่องมันผ่านไปแล้วมันย้อนกลับไปไม่ได้แล้ว

แค่ติดใจว่าไม่สนใจแล้วนะชมเกียเขาต้มรอบดึกทำไมต้องบอกอย่างนี้

แว้งมาถึงตรงนี้ได้เนอะ
ชอบคำว่ากรอเพราะว่าไม่มีไม่ได้ยินนานคำว่ากรอ
ใช่ไงกรอไปกรอมาไงชีวิตเหมือนเทป

ไปพักแป๊บนึง กลับมา แล้วอุ๋ยคำ

เอามาเขาบอกระวังหิมะจะตก
จริงเหรอจริงนี่ไงคนก็จะงง

อินถนนเนี่ยเหมือยขาบมาแล้ว
แต่ถ้าเป็นตัวเราเนี่ยหิมะที่หนังศีรษะเรานี่แหละค่ะ

ช่วงนี้เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวกันแล้วนะคะ
บางคนสนใจแค่เรื่องผิวแห้งเนอะ
แต่จริงแล้วเนี่ยหนังศีรษะแห้งเนี่ยน่ากลัวยิ่งกว่าอีกนะคะ

บางคนเนี่ยตัวแห้งเป็นขุยไม่พอนะคะ
หนังศีรษะของคุณยังแห้งเป็นขุย

เห็นชัดผู้ชายหล่อเนี่ย

เราเลือกแชมพูที่จัดการกับปัญหารังแคได้อย่างตรงจุดเลย
ต้องเลือกแชมพูที่เขาชำนาญเรื่องรังแคจริง
ถ้าสมมุติจะพูดแล้วเราคิดถึงเคลียร์ฮะ
แต่วันนี้มีใหม่คือเคลียร์ซากุระเฟรชครับ
สูตรของเขาเนี่ยเป็นเจลบางเบา

แล้วก็มอบความชุ่มชื้นให้กับหนังศีรษะได้แท้จริงครับ
สามารถขจัดรังแคได้อย่างถูกจุด

นุ่มสวยมากับกลิ่นซากุระคุณ

หอมติดผมคือผมเนี่ยจะหอมเลย
ที่ช่วยขจัดนี่อันนี้ที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
แล้วก็สูตรเคลียร์แอนด์มาย

สามารถลดแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
นี่ไอซ์คูเมนทัลนี่เย็นสุดคั่วอยู่ข้างหน้านี่นะคะ นี่นะฮะ
ทั้งสามกลิ่นนี้อย่างที่บอกหาซื้อเคลียร์ได้ทั้งสามสูตรแล้วที่ห้างสรรพสินค้าร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
อย่าลืมนะฮะหน้าหนาวนี้ต้องเคลียร์เท่านั้นที่เอาอยู่เรื่องรังแค

สูตรรอคุณอยู่เราเห็นแล้วทั้งสามสูตรอยู่นี่เลย
อุ๋ยคำอยู่ไหมพี่อุ๋ยก็มารอเราอยู่ไหมคะพี่อุ๋ย
คำมาครับ

ก็มันเจ็บแต่จบมันก็โล่งดี
ต้องถามเด็กผีรุ่นใหญ่กว่าพี่หนุ่มสิโอ้โหนี่ โอ้โห ไม่
เขาไม่ได้สนใจอยากมาคุมทีมฟุตบอลในอังกฤษเลย
แต่ว่าคนนี้น่าจะต้องรอจนนู่นจบฤดูการไปแล้ว

เป็นสัญญาที่สั้นมากแล้วก็เขาไม่ค่อยแฮปปี้กับเรื่องของของระบบ

พรีเมียร์ลีกนัดต่อไปเจอเชลซีวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกา อืม

ไม่รู้ว่าที่เจอเชลซีจะได้ใครมาแทนทันหรือเปล่า นี่แหละ

เดี๋ยวดูหาไม่ทันเลยเนี่ยทีนี้

ข่าวหมาที่มันเอาหมาโยนลงรถมีไหม

หมายถึงผมยังไม่รู้ ให้รอดู
อุ๋ยนั่งถึงกี่โมงอะ สี่ทุ่ม ก็ถึงสามชั่วโมงนั่งอยู่งั้นเลยเหรอ สี่ทุ่มครึ่งคือสามชั่วโมงครึ่งอะเหรอ สี่ทุ่ม ถึงสี่ทุ่มกว่า สี่ทุ่ม
ทุ่มหนึ่งถึงสี่ทุ่มสี่สิบใช่ครับใช่ครับ คุณอุ๋ยว่างๆขึ้นมานั่งบนข่าวใส่ไข่หน่อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่างขึ้นไปหาขึ้นไปหาคุณมดดำหาน้องรถเมย์ด้วย
นกไหมพี่นกไหม คุยเรื่องนกนะ

พรุ่งนี้เจอกัน

อีหนุ่มอีชั่ว

หมดเวลาแล้วคุณอุ๋ยก็รอแล้ว สวัสดีนะครับ สวัสดีค่ะ
สดกว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา
กันเร็วขึ้น ห้าโมงสี่สิบห้า